ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นกรณีที่คนร้ายวัยยี่สิบห้าปี
ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ หัวหน้ารอปภ.
วิธีการของเขาคือเข้าไปจะไปขอตังค์
แล้วพอผู้ตายไม่ให้ก็เอาไม้มาทุบหัว
แล้วก็ชิงทั้งสร้อยคอทองคำทั้งเงินไป
จับตัวได้แล้วนะคะก็มีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผน
เหตุการณ์นี้ค่ะกรณีที่ไปเจอศพ
นายจำลองอุทัยศรีอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นหัวหน้ารอปภโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งที่แหลมชะบัง
ตอนไปเจอศพนี้นะคือสวมกางเกงในตัวเดียว
นั่งพิงประตูอยู่หน้าบ้านแล้วโดนของแข็งทุบหัวจนตาย
สร้อยคอเงินสดหายไป
จุดที่เกิดเหตุเกิดที่บ้านเช่าหลังนี้ค่ะ
ตำบลทุ่งสุขลาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เช้าของวันที่ สามสิบ กรกฎาที่ผ่านมา

คือนายนัทพลเจริญสุขอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็คุมตัวมาทำแผนช่วงบ่ายเมื่อวาน
อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ก่อเหตุหน่อย
เพราะเขาก่อเหตุร่วมกับเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี ชื่อนายเน

มึงจะไปถามถึงไอ้แฟนเก่าแม่ผมทำไม
มันไปตั้งนานแล้วมึงไปถามทำไม
มึงคิดถึงมันยังไงฮะคิดถึงแทนแม่มึงเหรอ
เออเนี่ย เห่าแค้นมาก
ใช่ครับเราเราเตรียมมาที่จะต้องการชิงทรัพย์เขาไหมก็ก็คือ
กะใจผมจะไปขอเงินเขาเฉยๆครับ
แต่แค่ว่าทำไมเขาต้องถึงมาด่ามาพูดถึงเรื่องเก่า
ทั้งที่เรื่องนี้ผมก็เคยบอกเขาแล้วว่าอย่าพูด

สรุปก็คือมาหาที่ห้องจะขอเงินแต่ผู้ตายเนี่ยด่าแม่
ก็เลยชวนในเนเยาวชนสิบเจ็ดปีเนี่ย
มาหาเคาะประตูเรียก
แล้วก็เอาไม้มาตีหัวผู้ตายสองครั้ง
หลังจากนั้นก็ไปหยิบเอากระเป๋าเงินไปเอาสร้อยคอทองคำ
แล้วก็แบ่งกับนายเนเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจค่ะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล

บอกว่าแม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าไม่ได้เจตนาจะมาก่อเหตุ
แต่พฤติการมันชัดเจนแล้วก็คำให้การเนี่ย
บอกว่าตั้งใจมาเอาทรัพย์สินตั้งใจมารูดทรัพย์นายจำลอง
ตรงนี้แปลว่าเจ้าตัวตั้งใจลงมือก่อเหตุนะคะ

ซึ่งทั้งสองคนนะคะนายนัทพลแล้วก็นายเนวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
ก็ต้องโดนความผิดฐานร่วมกันฆ่าชิงทรัพย์
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนเพิ่มเติม
ถ้าเกิดเข้าข้อกฎหมายไหนเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ